ดูความเคลื่อนไหวการเมืองไทยวันนี้หน่อยก็แล้วกัน
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตยังคงเดินหน้าอยู่
เกี่ยวกับเรื่องของกัญชาเสรีที่ไม่เห็นด้วย
แต่วันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์เขาโพสต์คลิปอยู่คลิปหนึ่ง
คุณชูวิทย์เนี่ยอ้างว่านี่เทศกาลจ่ายเงินทางภาคอีสานภาคใต้เขาเริ่มจ่ายกันแล้วนะ
เงินมัดจำเอาไว้ก่อนในการเลือกตั้งสอสอเนี่ยมีคนไปเดินจดรายชื่อชาวบ้านตามบ้าน
ถ้าได้เป็นสอสอก็คงจะกลับมาโกงเงินกันหรือเปล่า

เอาลองดูคลิปหน่อยนะฮะ

คนก็เขียนห้าคน อันเฮียนยายจวงนี่มี สี่คนก็เขียนสี่คน จัง ซี่นะ เอาคนบ่ให้เอาคัก พรรคหยัง บ่ มักว่ะบ่มักว่าปะละ อืม ยายติ๋มอันนั้นไปไปใช้แล้วเอาคุ้มใด กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ แม่ติ๋มให้เขียนใส่สมุดเขียนใส่ สมุดก็ว่า เออ จังหวะไปกรอกมันอยู่ไปแน่นอนให้ คุ้มเล่า คุ้ม นี่ไปนี่คุ้ม นี่แหม อืม เราจังไปเอาไปกรอกเขาเหรียญลงกันเฮียน ยาย แวว
หาคนจังซี่แม่นบ่สิเอาบ่เอาพ่อหาบ่จังซี่ก็ว่าบ้านเลขที่เพิ่นเลขเลขที่แปดจังซี่แม่นบ่ก็เขียนหาคนกับเพิ่นตา เพิ่นเอาเบิ ดก็เขียนหา ไปส่ง จังสิได้สองพันจัง สิมาปันกัน หาคนก็สิถึงผู้ละสี่ร้อยคัน เขียนหาคนนี่ถึงคนละสี่ร้อย อืมมันมี หาคน ยาย เพ่งคน ร้อย สี่ ร้อย มันมีหาคนถูกแม่นบ่ไอ้จัง ซี่แหม่ยายเพี้ยน เพิ่มอีกแหม่ อือ ห้าคนคนละสี่ร้อยรวมกันแล้วได้ สองพัน อันนี้คือยังไงคะ
ไม่รู้ใครเป็นใครนะเนี่ยแต่คุณชูวิทย์ก็มาโพสต์เอาไว้นะ
นี่ฮะผู้หญิงสองคนนะครับที่มาจดรายชื่อ บ้านนี้
เขาบอกเขามีกันห้าคนให้คนละสี่ร้อยนะ
ถ้าจะเอาทั้งห้าคนก็เขียนชื่อมาเลยเดี๋ยวให้คนละเนี่ยค่ะ
คนเนี่ยสองพัน ห้าคนนี่สองพันนะครับ หรือถ้าจะเอาสี่คนก็เขียนแค่สี่คน
มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่รู้อาจจะเป็นคนถ่ายคลิปหรือเปล่า

ผู้หญิงที่เอาสมุดมาจดชื่อเนี่ยก็เลยบอก
เอาเขาให้เลือกคน ไม่ใช่ให้เลือกพัก
ให้เขียนชื่อลงในสมุดที่เตรียมมาให้

มันไปเห็นแผ่นพับหาเสียงของผู้สมัครสอสอคนหนึ่ง

ในเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดหนองคาย

แต่ถ้าเขาไปดูกันจริงเนี่ย
ไปหยุดภาพพวกนี้มันก็ดูทันนั่นแหละ
แน่นอนว่าพักที่ถูกพาดพิงถึงเขาก็เสียหาย

ทันทีที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

ออกมาให้ข้อมูลทันทีนะครับ

นี่มันเป็นเรื่องใส่ร้ายสร้างเรื่องขึ้นมาชัด
เป็นการกล่าวหาผู้สมัครสอสอ

ผู้ที่ถูกพาดพิงถึงนะครับ
คุณจิดาภาสุนทรธนากุลหรือว่าหมอมิ้ว
ผู้สมัครสอสอพักภูมิใจไทย
หมายเลขสี่เขตสองจังหวัดหนองคาย

นี่ฮะวันนี้หมอมิ้ว
พิสัยจังหวัดหนองคายทันทีนะครับ
โดยบอกว่าเมื่อวานนี้มีคนส่งคลิปมาให้แล้ว

ไม่รู้จักคนในคลิปเลยสักคน เนื้อหาที่คุยกันในคลิปก็ไม่มีมูลความจริง เอกสารที่ปรากฏในคลิปก็เป็นเอกสาร ค่ะ
มาก่อนไม่รู้เรื่องมาก่อนเรื่องนี้ทำให้เกิดความเสียหาย
ก็เลยมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เพื่อให้ตำรวจไปสืบหาความจริงให้ว่าใครมาสร้างเรื่องใส่ร้ายแบบนี้
หมอมิ้วยืนยันว่าตั้งใจเข้ามาทำงานเพื่อพัฒนาจังหวัดหนองคาย
พัฒนาเขตสองหนองคาย แล้วก็ทำงานหาเสียงแบบใสสะอาดด้วย
ไม่เคยใส่ร้ายไม่เคยไปซื้อเสียงใครไม่เคยทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เป็นเอกสารที่ที่ดิฉันก็ไม่เคยเห็นไม่เคย ไม่เคย รู้มาก่อนตอนนี้ก็คงจะ ให้ทางทางเจ้าที่ตำรวจเองนะคะได้ไปได้ไป ได้ไปสืบหาความจริงให้นะคะ
ก็ตัวดิฉันเองมองว่ามันก็เป็นธรรมชาติของการหาเสียงนะคะ
ซึ่งก็คิดว่าทุกที่ก็อาจจะมีบรรยากาศแบบคล้ายอย่างนี้
เราลงมาเพื่อเราจะมาขออาสานะคะ ขออาสามาทำงานเพื่อพัฒนาหนองคายเขตสองนะคะ
ซึ่งการแข่งขันทางด้านการหาเสียงเนี่ยตัวดิฉันเองเนี่ย
เราเรามีความตั้งใจที่เราจะหาเสียงแบบสะอาดนะคะ
เราจะไม่มีการใส่ร้ายป้ายสี เราจะไม่กระทำการใด ๆ ที่ผิดกับกฎหมายที่กกตเขากำหนดอยู่แล้ว
อันนี้คือความตั้งใจของดิฉันตั้งแต่เริ่มแรกที่จะเข้ามาสมัครอยู่แล้ว
กตประจำจังหวัดหนองคายนะครับบอกว่าเห็นคลิปแล้วเช่นกันนะฮะ
ได้รับรายงานจากหัวหน้างานสืบสวนไต่สวนของกรกตแล้ว
เดี๋ยวก็จะตั้งเจ้าหน้าที่ขึ้นมาให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
วันเสาร์นี้นี่แหละนะ คาดว่าจะทราบข้อเท็จจริงว่า
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหน
คนในคลิปเป็นใครบ้างใครถ่าย
ใครรับใครเขียนอะไรยังไง เพื่อเอามาประกอบสำนวน
หากจะมีการร้องเรียนเข้ามา
ตอนนี้ตั้งชุดทำงานให้ไปตรวจสอบแล้วเดี๋ยววันเสาร์น่าจะรู้เรื่อง ตาม กฎหมายเลือกตั้ง กรณีดังกล่าวนี้เรายังอาจไม่ทราบได้ว่าเป็นการกระทำนะครับที่มีข้อเท็จจริงเช่นไรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้จัดตั้งเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปสอบข้อเท็จจริงในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับว่าเหตุเกิดที่ใดนะครับบุคคลใดที่เป็นผู้โพสต์นะครับ แล้วก็ถ้าจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่อง
ใส่ความหรือใส่ร้ายให้ร้ายบุคคลอื่นนะครับ
เราก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ให้ได้ข้อมูลไว้ก่อนนะครับว่าถ้าข้อเท็จจริงปรากฏเช่นไรนะครับ
เราก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนคุณชูวิทย์วันนี้นะคะไปที่ถนนเข้าสารค่ะ

แล้วคุณชุวิตเล่นไปตั้งโต๊ะแบบนี้คนก็มาตะโกนไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกันเยอะเลย

เขาจัดงานเลยจริงจังแล้วคุณชุวิตมาตั้งโต๊ะแจกสติ๊กเกอร์นี่

โอ้โหมาอย่างเดือดเลยนะคะ
คือคุณชูวิทย์เนี่ยนอกจากจะไปที่ข้าวสารแล้วเนี่ย ก็ไปดักรอพบพลเอกประยุทธ์ที่หาเสียงอยู่แถวเยาวราชด้วย
แต่แม่ไม่ได้เจอกันแต่เดี๋ยวดูดูจังหวะนี้หน่อย
คือวันนี้บิ๊กตู่ มี คิวมาหาเสียงแถวเยาวราช

มามา มามามามามามา

สิบสอง
เลือกเบอร์
ราชคือคือคุณชูวิทย์ตั้งใจมารอเจอพลเอกประยุทธ์เพราะว่ามาหาเสียงที่เยาวราช

ใช่ค่ะคืออยากจะเจออยากจะเจอแหละ
แต่เป็นจังหวะแหมนายกก็ขึ้นรถไปพอดี

ก่อนจะมาเยาวราชเนี่ย
คือวันนี้เขามีงานเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มผู้ที่

ซึ่งตอนนี้เขาก็สามารถ
ไปซื้อมาเสพอะไรพวกนี้ได้อย่างถูกกฎหมาย
ใช่ค่ะซึ่งคือกลุ่มคนเจ็บเขาก็มาตะโกนบอกว่าแบบ
โอ้โหไม่เห็นด้วยเลยคุณชูวิทย์มาอย่างเดือดเลยอะ
นี่ก็เลยมีการ
นี่ดูหน่อยดูหน่อยเกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหม

คุณชุวิตก็มาตั้งโต๊ะว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องของกัญชาเสรี
ใช่ค่ะคราวนี้เขาบอกเขาก็ไม่เห็นด้วยกับคุณชุวิตเหมือนกันไง
ครับ

เพราะว่าคุณชุวิตความจริงตั้งใจไปหาบิ๊กตู่

คลิปเรื่องการซื้อเสียงทางภาคอีสานเกิดขึ้น

คุณชุวิตก็บอกโอ๊ยจะไปใส่ร้ายอะไรล่ะ
เบอร์อะไรก็ไม่มีไม่ได้มาให้คนเลือกด้วย
แล้วจากนี้ไปเนี่ยถ้าประชาชนคนไหน
มีหลักฐานเรื่องการซื้อเสียงในการเลือกตั้งสอสอเนี่ยนะ
แล้วส่งมาให้คุณชูวิทย์เป็นเบาะแสเนี่ย

จะใช้เงินส่วนตัวนี่แหละตั้งรางวัล
ให้ประชาชนที่ถ่ายคลิปวิดีโอการซื้อเสียงได้

ส่วนคนที่ออกมาประท้วงคุณชูวิทย์ในขณะนี้
เวลาไปลนลงเรื่องไม่เอากัญชาเสรีต่างเนี่ย
คุณชูวิทย์บอกเท่ากับเป็นการประท้วงครอบครัวตัวเองด้วยหรือเปล่า
เออ
เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยกำลังปกป้องไม่ให้ยาเสพติด

ตั้งใจจะไปหานายกวันนี้จะไปถามว่าจะสนับสนุนไหมกัญชาเสรี

พี่ คนนี้ทำมานี่ลุงตู้ กลัวมะเร็ง ไม่เป็นไรพี่ ครอบครัวเขาตายอะพี่ใคร
พี่เอาแต่ได้ ป่วยพี่ เวลาต่อสู้กันมาเนี่ย ก็หาหมอรักษาไม่ได้นี่พี่ มันจะ
ใส่ร้ายอะไรนะ ผมจะบอกให้จะเอาใครมาประท้วงผมผมไม่กลัวหรอกนะ ผมมาเนี่ยผมไม่มีเบอร์ มาให้ผมเลือกไม่ได้มาเลือกผม ผมไม่
มีพรรคผมไม่ได้เล่นการเมือง จะถามนายกว่าสนับสนุนกัญชาเสรีหรือเปล่า ถ้าเกิดนายกเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งสมัยหน้าจะสนับสนุนไอ้หนูกัญชาเสรีไหม
อ้าวท่านผู้ชมครับ
ดูนี่หน่อยวันนี้บิ๊กตู่ไปหาเสียงเนี่ยทั้งสวนลุมและเยาวราชนะ